โบค่ะโบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
นี่แหละค่ะแทบจะไม่ใช่รายการบันเทิงแล้ว
แทบจะเป็นรายการร้องเพลงที่เลิศที่สุดแล้ว
บอกเลยว่าตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูหวานค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทำเอาหลายคนตกใจเหมือนกันเพราะว่าอะไร
แฟนนุ่มนักดนตรีแอบกระซิบนิดนึงแฟนน้องโบเนี่ยนะเขาอยู่วงพี่บอลเชิญยิ้ม
เขากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ซื้อแหวนให้ค่ะ
พวกเราก็อุ๊ยตายแล้วเขาจะมีข่าวดียังไงหรือเปล่า
เจอน้องโบถามหน่อยค่ะด้วยความเผือกเลยคุณน้องค่ะ
มาเคลียร์กันหน่อยสรุปแล้วจะแต่งหรือไม่แต่งแหวนอะไรยังไง
น้องบอกว่าพี่หายใจลึกนะแล้วอยู่ตรงนั้นก่อนฟังหนูดี
ไม่มีอะไรค่ะแหวนที่แฟนมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่

แบบเป็นแหวนคู่อะไรอย่างนี้แต่ก็มีแซวบอกว่า
รักครั้งนี้ค่ะน้องโบบอกว่าก็มองไกลไปถึงอนาคตเหมือนกัน
ก็เรื่องแต่งงานนั่นแหละแต่ยังไม่ใช่เร็วนี้
โกยเงินโกยทองทำงานกันก่อนอีกสักสองสามปีค่อยว่ากัน

รัว เมื่อช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยเขาพาไปซื้อแหวนคู่ ทุกคนแล้วเขาก็ลงเฟซว่าจองนะอะไรอย่างงี้ ทุกคนก็คิดว่าแต่งงาน แต่จริงๆแล้วเป็นของขวัญปีใหม่ เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะคะ เป็นคน take care เอาใจใส่แล้วก็เป็นคนแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราเป็นผู้หญิงเรามองข้ามแต่เขาแบบเขาสนใจตลอด เราอยู่วงการเดียวกันทำงานเหมือนกัน